มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์

นาฬิกาสามสิบนาทีจะเจอกันตรงนี้ครึ่งชั่วโมง
แล้วเจอกับพี่ฝนแบบนี้น่ารักสดใสนะครับ

และที่สำคัญวาระแห่งชาติ

วาระแห่งชาติเรื่องของการดูฟุตบอล
อุ้ยตายแล้วนี่นี่นี่
เราใส่ตุ้มหูแบบทงชาติไทยมาด้วยนะ
นั่นไงร่วมกันเชียร์ทีมชาติไทย

แข่งขันกันที่สหรัฐอารับเอมิเรต
เริ่มเข้าสัญญาณนะ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
และจะเริ่มคิกออฟกันในเวลา สิบเก้านาฬิกา

มีอีกหนึ่งคู่ก็คือวันพรุ่งนี้ครับ
ทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยนะครับ

แข่งขันกันที่สนามบีจีปฐุมธานีไทยเรานี่แหละ
และแน่นอนไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะฮะ
เริ่มเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
และจะเริ่มคิกออฟเริ่มเคลียร์บอล

รวมไปถึงชมสดผ่านออนไลน์ได้ที่
อ้าวมาเจอกันแบบนี้บอกเลยนะว่ามันนี้มันคลึกคลื้น

เอางี้วันนี้เรื่องราวของเรามันหลากหลายนะพี่ฝนนะ ใช่ค่ะ
ซึ่งมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
อ้าวคุณผู้ชมบอกเลยทุกวันนี้อยู่ยาก
นี่ครับกลุ่มวัยรุ่นเขาปลาระเบิดใส่ร้านค้า
เพียงเพราะเข้าใจว่าไอ้ลูกค้าพวกนี้เป็นคู่อาริฉัน
อ้าวยังไม่หมดค่ะ
เกิดเหตุตะลุมบอลระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้
ทวงกันไปทวงกันมา เอ้าปะทะเดือดกันซะง
โอ้โหนี่คุณผู้ชมครับ
นี่ก็ศึกระหว่างคนบ้านใกล้เรือนเคียงเดือดกันอะเดือด
เพียงเพราะว่าสร้างรั้วสูงบังห่วงจุ้ย
เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

ข่าว กลับมาแล้ว กลับมาแล้วค่ะ
เอาล่ะมาเจอกับพวกเราสองคนนี้ทักทายกันได้ส่งข้อความมาสิค่ะ
ไลน์ขึ้นมาตรงนี้นะโทรมาบอกเลยว่าฟรีไม่คิดจะกระตังค์
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เออที่บ้านเป็นยังไงอากาศเป็นยังไงอะไรมาบอกให้เรารู้ได้นะ
สำคัญมาทักทายพี่ฝนนานแกจะมาทีรักกันอยู่แล้ว

เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นปลาระเบิดใส่ร้านค้า

เข้าใจผิดคิดว่าลูกค้าของร้านค้านี้เป็นคู่อริ

เฮ้ยพ่อโดนกู
ปิดแก๊สก่อน อะไรของกูวะ ตรงไหน โอ้ยเฮ้ยโดนไอ้ออย โอ้ย

ต้องวิ่งหนีตายกันเลยอะครับ

ใช่ครับโยนมาแบบนี้แล้วไม่ได้ใช่ลูกเดียวนะพี่ฝน

ไม่ใช่นะระเบิดครับ
กล้องวงจรปิดของร้านขายนมใน
พื้นที่หมู่บ้านทานทองหนึ่ง
ซอยวัดลาดประดุกจังหวัดนนทบุรี

ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นปลาระเบิดเข้ามาในร้าน
เสียงมันดังสนั่นเลยแล้วดูสิครับ

มีคนเจ็บเท่าที่ได้ยินได้ดูนะ

ลองสังเกตลองฟังดูนะ
ในคลิปนี้มีคนตะโกนบอกว่า

อยนี่คือเจ้าของร้านถูกสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดช่วงเวลาสักสี่ทุ่ม
ของเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา

คุณออยเขาก็เล่าให้เราฟังว่า

ไอ้ระหว่างที่นั่งรออยู่น่ะเธอนะคุณออยนะ
เห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์แว้นกันไปแว้นกันมา
นี่ช่วงนี้มากันเป็นสิบคันแล้ว
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็เธอไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยใช่ไหมล่ะ
แต่อย่างนี้ครับอยู่ไอ้กลุ่มวัยรุ่นนั้นมันขับย้อนกลับมา
แล้วมาปลาระเบิดใส่ที่หน้าร้านของเธอตอนแรกสามลูก ค่ะ
ปลาทำไมนี่นี่คุณออยต้องวิ่งต้องวิ่งหนีเลยนะ
เรื่องของเรื่องกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นคิดว่าลูกค้าของเธอน่ะเป็นคู่อารี
ค่ะ คือลูกค้าเขาใส่เสื้อช็อป
อารมณ์คิดว่าเป็นนักศึกษานักเรียนของสถาบันสถาบันหนึ่งแน่

เธอตะโกนไปแล้วนะคุณออยบอกโอ๊ยจะบ้าแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่นักลงนักเรียนช่างอะไรพวกนั้น
แต่ไอ้กลุ่มนั้นน่ะไม่ฟังเลย โยนมาทั้งหมดกี่ลูกรู้ไหมพี่ฝน ค่ะ

อุ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินแค่เหมือนแค่สี่ลูก
นั่นไง แล้วลูกใหญ่ๆทั้งนั้นที่โยนมาครับ แปดเลยเหรอ
ตัวเธอแล้วก็เพื่อนรวมลูกค้าหกคนวิ่งหนีตายกันให้วุ่นตามที่เห็นในภาพแหละครับ

ก็ต้องชื่นชมคุณตำรวจนะเขาก็จัดการเร็วนะ

เพราะว่าผู้เสียหายนะเขารีบขับรถออกไปเพื่อที่จะไปหาผู้ก่อเหตุก่อน
ไปถ่ายคลิปนี่เห็นไหมยังเจอผู้ก่อเหตุ

ยังมารวมตัวกันอยู่แถวหน้าร้านสะดวกซื้อแถวหน้าปากซอยตรงนั้น

อย่างนี้ถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนแล้วรีบพากันไปแจ้งความที่สภ.บางบัวทอง

ตำรวจเขาก็ดำเนินการเร็วตำรวจได้เรียกสอบสวนนะครับ
แล้วก็ทำการไก่เกลี่ยกับผู้ปกครองของเยาวชนทั้งสามคนที่ยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุ

โอ้โห เราเห็นเป็นฝูงเลยนะ โอ้โห

เพราะว่าจะนัดเจรจากันอีกครั้งในวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้ครับ
โอ้โหนี่แค่แค่เห็นเสื้อช็อป

แล้วฝนอยากรู้จังค่ะว่าระเบิดนี้มันหาซื้อง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ

โอ้โหแล้วเนี่ยมันมาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้

เราไปต่อกันที่เหตุตะลุมบอลนะคะ
อันนี้คือเจ้าหนี้ไปทวงลูกหนี้
แต่ลูกหนี้ไม่หนีไม่จ่าย

สองปีแล้วมึงยังไม่จ่ายกูเลย เอาเงินเงินคน โทรศัพท์ไปก็ไม่รับ มันไม่ได้ที่มึงนะมันตลาดนะที่จะไปนะที่

แล้วกูกลัวมึงเหรอ เอ้าไปที่อื่นไงไปที่อื่นไง
จะดึงเลยจะดึงทำไมล่ะ บอกแยกออกไปไงออกไป โอ้โห โอ้โหที่ไม่ใช่แค่ทวงหนี้อย่างเดียวนะคะ
มีวางมวยกันด้วย โอ้โห เหตุการณ์ชุลมุนนี้นะคะ นั่นสิครับ
เกิดขึ้นในช่วงห้าโมงเย็นค่ะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เอง
หน้าร้านหมูช่างหมูย่างช่างกิโลนะคะ
ที่ตลาด สามศูนย์สี่ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ต้นเรื่องก็คือฝ่ายคุณป้าที่เป็นลูกหนี้
ใส่เสื้อลายแดงขาวนะไปยืมเงินของเจนุส

เจนุสนี่คือผู้หญิงเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงิน

ใช่เนี่ยแกยืมมาตั้งแต่ปีหกสองแล้วนะ

เนี่ยซึ่งฝ่ายเจนุสเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่า อืม
ก็รวมแล้วเป็นหลักแสนเลยนะที่ยืมไป
แต่หลักแสนแล้วแล้วมาหลังนี้ไม่ยอมจ่ายเลย
โทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่อ่านเฟซบุ๊กก็บล็อก คือคือ
ไม่ได้เลยว่าอย่างนั้นหยุด อะไรประมาณนั้นนะคะ อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ก็ไม่ตอบ
แต่ว่าวันเกิดเหตุนี้ด้านไปเจอที่ตลาดเจอลูกหนี้นี่แหละ
แบบยืนขายของอยู่เขาก็เลยเหมือนแวะไปถามเลยไปทวงถามหนี้

อีกฝ่ายก็บอกว่าไม่มีให้ ขายหมูยังไม่ถึงห้าสิบกิโลเลย
ถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะให้แต่ตอนนี้ไม่มี ไป
ไปคนจะขายของ ไล่ด้วยไล่ด้วยนะคะระหว่างนั้นเนี่ยลูกสาวป้า อ๋อพูดแบบนั้น
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเอาน้ำมาสาดไล่เจ้าหนี้เลย
เนี่ยจะไปไหนก็ไปก็เลยเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลอย่างนี้แหละค่ะ
เอางี้เขาบอกว่าด้านของคู่กรณีสามีของเจ้าของร้านก็ยังมาบอกอีกนะ
ใช่บอกว่าเนี่ยแม่ยายของตนนะไม่ใช่ตนนะที่เป็นหนี้
เพราะฉะนั้นมาทวงหน้าร้านแบบนี้มันไม่เหมาะ อ๋อ
เป็นร้านของภรรยาไม่ใช่ร้านของแม่ยาย
อ่าซึ่งเขากับภรรยาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องไม่รู้ไม่เห็นเรื่องที่ไปยืมเงินเจนุช
เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้ก็ทำให้ลูกค้าเขาหนีหมด
แล้วเขาเสียหน้าเพราะว่ารู้สึกเหมือนโดนประจานด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าหลังเกิดเหตุการณ์นี้นะคะทั้งคู่ก็ไม่ได้ติดใจเอาความนะ
ก็ฝากขอโทษลูกค้าแล้วก็เจ้าของตลาดที่เกิดเรื่องด้วยนะ
แต่ส่วนเจนุสเธอก็อ้างว่าขณะที่โต้เถียงนี่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบอกนะ
ว่า บอกไม่ยอมจ่ายหนี้
เขาก็เลยเอาเหมือนกับอารมณ์ขึ้นไงแล้วบอกว่าอยากได้ไปฟ้องเอาเอง
เอาใครจะทนไหวใช่ไหมคะสรุปแล้วเธอก็ไปตรวจร่างกาย

แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายแต่ก็แจ้งความไว้แล้วแหละนะคะ
สรุปแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้หวังดีบอกว่ามีชายชะกันห้าคนเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยที่แกไปแจ้งความไว้ดีแล้วนะคะ
ยังไงก็ฝากตำรวจดูแลเรื่องนี้ด้วยก็แล้วกัน
เอางี้พูดกลางไว้ก่อนแล้วกันเรื่องเป็นหนี้เป็นสิน
ตามเรื่องของกฎหมายนะจะมาทวงกันเนี่ยมันจะมีเวลาของการทวงอยู่นะ

เพราะฉะนั้นฝนมีวิธีแก้

ไม่มีหนี้และไม่มีลูกหนี้

เรื่องปะทะยังไม่จบนะครับเป็นศึกระหว่างบ้านใกล้เรือนเคียงครับ

เขาแบบว่าตั้งบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าสูงเลย
แล้วก็บังหน้าร้านของอีกร้านหนึ่งไว้

จรปิดก็บันทึกไว้ได้ผู้ชายเจ้าของร้านชำที่อยู่ข้าง

มาเทหน้าร้านตรงร้านน้ำถั่วเหลือง

ราวกับว่าก็ไม่ชอบกันอยู่แล้ว

เดินทางมาระงับศึกนี้ไว้ก่อน

เพราะทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมแล้วไงเตรียม

เพราะเราจะได้ข้อมูลจะได้พูดคุยกันถูกเนอะ
ทางฝ่ายร้านที่เขาขายของชำ

นายนครพลบุญจูอายุห้าสิบห้าปีบอกว่า

เล่าตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่สมัยตอนเขาลดน้ำต้นไม้
โอ้โหเอาแต่ถามว่ารถน้ำต้นไม้มันเกี่ยวอะไร
เขาบอกเวลาเขาลดน้ำต้นไม้แล้วน้ำมันกระเด็นไปโดนเบาะรถจักรยานของร้านขายน้ำถั่วเหลือง
ร้านน้ำถั่วเหลืองก็ไม่พอใจด่ากลับมาด้วยถ้อยคำด่าหยาบคาย
เขาก็บอกว่าไม่ชอบก็ทะเลาะกันเรื่องนั้นมาก่อน
แล้วอีกอย่างไอ้ร้านน้ำถั่วเหลืองสร้างที่กั้นไงพี่
เขาก็บอกว่ามันสูง จนบังมองไม่เห็นร้านของเขาที่ขายของชำ แล้วที่สำคัญฮวงจุ้ยไม่ดี โอ้ยทำให้หน้าร้านไม่โล่งก็ลักษณะเหมือนไอ้ร้านน้ำถั่วเหลืองมันแกล้งเขาก่อน อ่า อ่า จุ้ยไม่ดีอีก
เขาก็เลยนี่ไม่ไหวจะทนแล้ว
แล้วยิ่งมาเห็นถุงขยะมาอยู่ที่หน้าบ้านเขาไม่ใช่ของเขา
แล้วเขาก็คิดว่ามันคงจะมาจากร้านน้ำถั่วเหลือง
ก็เลยไปเทคืนแบบนั้นเอาไปลองฟังเสียงเขาเล่าหน่อย
ค่ะ เขาบอกว่าโดนโดนเบาะรถเขา ทำไมแค่โดนเบาะรถแค่นี้
เขามาให้เอาไว้ คนจ้องจะหาเรื่องไง คนจ้องจะหาเรื่อง ผมยินดีที่จะสาบานด้วย ผมไม่มีเจตนาที่ที่จะแกล้งด้วย ปัญหาเกิดมานานหรือยังคะเนี่ย ปัญหาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เขาประกันตัวนี้ เขาไม่ขอกับเทศบาล ค่ะ
แค่เอว ค่ะ ทีนี้เล่นทำแบบนี้ ผมกับตำรวจกับเทศบาล ค่ะ
ร้านขายน้ำถั่วเหลืองก็คือนางสาวนรินทรพรโชตนวนนท์อายุสี่สิบสองปีนี่
นี่ยืนยันเลยไม่ยอมไม่ยอม
เดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีเอาแบบหลายข้อหากับเจ้าของร้านขายของชำ
คือเรื่องของเรื่องก็กันแกล้งเขาเหมือนกันเขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วคุกคามดูหมินแล้วก็ลดน้ำต้นไม้กระเด็นมาใส่ร้านเขาเป็นประจำ

ถ้าพี่เป็นคนกลางแล้วเจอเหตุการณ์อย่างนี้พี่ทำไง?
ย้ายบ้านค่ะ

แต่ว่าผลว่านะน่าจะใจเย็นแล้วก็มานั่งคุยกัน
ถูกต้องครับเพราะงั้นตำรวจเขาก็ทำแบบนี้ค่ะ
อะเดี๋ยวเตรียมพาทั้งคู่ไปที่สภ.เมืองเสม็ด

วันนี้มาเสียดายจังเลยเวลาหมดลงแล้ว
แต่อย่างนี้เสาร์หน้าเดี๋ยวเจอกันแบบเต็ม

นาฬิกาสี่โมงเย็นมาเจอกันหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยนะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะขอปิดด้วยภาพน่ารักน่ารัก

แต่ลีลาเขาเนี่ยปริญญาโทเลย

โอเคค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่นะ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ